มาดูกันต่อกับการแบนหนังแล้วก็โอ้โหช็อกใจแฟนคลับนะคะ
สำหรับหนังเรื่องไทยบ้าน สองจุดสอง
เมื่อวานนี้เราพูดกันไปแล้วนะคะสำหรับฉากฉากหนึ่ง
บอกเป็นฉากต้นปัญหาที่บอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้ฉาย
ก็เลยขอเลื่อนฉายออกไปก่อนว่าอย่างนั้นนะคะแต่แล้วเถอะ
คุณสำหรับกองเซ็นเซอร์เนี่ยมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ให้ฉายใช่ไหมคะ
แต่มันก็ยังมีการคนที่มีปกป้องเหมือนกันนะฮะก็คือ นี่ไงคะที่เห็นในภาพ
สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยค่ะนำทีมโดยพี่ปื๊ดธนิตเนี่ยแหละค่ะ
นายกสมาคมตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยพูดเลยว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาไม่พอใจนะคะอยากจะให้ยกเลิกระบบดังกล่าวได้แล้วค่ะ
โดยสองภูมิกับชื่อดังอย่างปรัชญาปิ่นแก้วและออสบัณฑิตทองดี
ก็เคยสร้างหนังเรื่องนาคปรกแล้วก็อาบัติซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับ
พระแล้วก็เคยโดนท้วงติงกันมาก่อนแล้วนะคะยืนยันค่ะว่าฉากต้นเหตุที่โดนแบน
คุณผู้ชมเป็นฉากนี้คุณผู้ชมเป็นฉากที่พระนี่นะคะ
ร้องไห้ให้กับอดีตคนรักจนถึงขั้นว่าต้องไปเคาะลงศพเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ได้ดูไม่เหมาะสมขนาดนั้นนะ
แล้วก็วอนให้กองพิจารณาหนังยกเลิกระบบดังกล่าวเสียทีนะฮะ
ไปฟังกันหน่อยค่ะ ไปฟังสัมภาษณ์
เราไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ยอม
คิดว่ามีโอกาสเราอยากเรียกร้องความยุติธรรมจากจาก
กองพิจารณาภาพยนตร์นะที่ที่ทำการแบนหนังเรื่องนี้นะครับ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

มีกรรมการหลายชุดเนี่ยค่ะชุดที่หนึ่งเขาบอกชุดที่หนึ่งที่มีปัญหาเนี่ยจะจัดการให้อย่างไรต่อนะคะ